จากแมงป่องที่คุณโกติกินแล้วแพ้
มาดูอันนี้ลิงสแหมดตัวเป็นเป็น

ทำให้ชาวบ้านที่บ้านดอยเต่าจังหวัดราชบุรี

มันเข้ามาดูดิทำลายข้าวของเละเทะ

ใช่ฮะนี่แหละครับมันมากันเป็นฝูง
นี่เป็นบางส่วนเขาบอกบางส่วนเท่านั้นนะ
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะฮะมันมาอาศัยอยู่ในหมู่บ้านดอยเต่า
ที่ตำบลอ่างทองอำเภอเมืองราชบุรี

บุกเข้าไปทำลายข้าวของทำร้ายคนในบ้าน
ทนไม่ไหวร้องเรียนมาที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
พาทีมข่าวไปสำรวจความเสียหายรอบหมู่บ้านเลยนะ
โอ้โหคุณผู้ชมแต่ละบ้านเละนะครับ
หลังคาแตกจานดาวเทียมหักนะครับ
ของใช้ในบ้านพังร้านค้าถ้าเปิดขายนี่ต้องเฝ้านะ
เผลอนิดเดียวแล้วมันหยิบ ปั๊บหยิบปั๊บ เลย นะครับ อื้อ ฮือ ค่ะ
บางร้านบอกไม่สู้ปิดร้านดีกว่าสู้ไม่ไหวนะครับ

คือเจดีที่เก็บอัฐิกับโกรธบรรจุอัฐิบรรพบุรุษ

แล้วมันไปเทเท่ากระดูกกองเกลือนเต็มพื้นไปหมดนะฮะ

เป็นกระดูกของบรรพบรุษบ้านไหนบ้าง
ล่าสุดเด็กเจ็ดขวบครับเดินไป ทิ้งขยะโดนลิงกัดไปซะแล้ว นะฮะ นี่ดูสิอืม
ตัวแทนชาวบ้านเล่าบอกว่าเมื่อห้าปีเนี่ย

ปัจจุบันมันมีเป็นร้อยโอ้โหนี่นี่รอยกัด
ต้องไปฉีดยาไอ้บาดทะยักษ์กับพิสุนักบ้าด้วยนะ

คือพอไปถามว่าแก้ปัญหายังไงเทศบาลตำบล

คือมันเดือดร้อนจริงเราอยากให้มาเห็นความเดือดร้อนของพวกเราบ้าง
ถามว่าของเสียหายไปเนี่ยมีใครมารับผิดชอบให้เรา

เด็กถูกลิงกัดมีใครมารักษาให้เรา

ถามว่าเราอยู่กันแบบชีวิตปกติไม่ได้แล้ว
เพราะว่าลิงมีอารมณ์ดุร้าย

อะ คือเปิดบ้านแย้มบ้านก็ไม่

โอ้ใจจริงเลยอะมันอยู่ไม่ได้อย่างนี้นะคะ

ชีวิตที่ต้องระวังตลอดเวลาจะไปทำอะไรได้คุณนัทพงศ์
คุณต้องอยู่ร่วมกับลิงให้ได้เจ้าหน้าที่บอก
ขอมานอนด้วยกันสักสองวันช่วยเฝ้าของหน่อย
ขอแรงทางเทศบาลช่วยมาดูหน่อยแล้วกันนะคะ

ของเสียหายก็เรื่องหนึ่งแต่เรื่องกัดนี้ต้องฉีดยานะ
ใช่คือยังแก้ไม่ได้ก็ขอช่วยหาทางออกหน่อยแล้วกัน
ว่าจะทำยังไงถึงจะอยู่ร่วมกับลิงอย่างสงบสุขได้